มีคนบันเทิงเข้าเกณฑ์อาหารกันเยอะเลยนะคะ
สำหรับในครั้งนี้ทั้งเจมส์มาพีชพัชระ
ส่วนใหญ่ก็จะขอผ่อนผันนะคะแต่คนนี้ค่ะ
ลุยส์เฮดดาซันเขาสมัครอยากจะรับใช้ชาติค่ะ
การคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย
หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกช่วงเช้าที่ผ่านมานักแสดงหนุ่มเจมส์มา
ได้เดินทางไปใช้สิทธิ์ผ่อนผันเป็นครั้งที่สาม
ที่หน่วยตรวจเลือกโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง
ให้เหตุผลว่ายังต้องศึกษาต่อในระดับปริญญาโทค่ะ
ส่วนอนาคตจะผ่อนผันอีกหรือเปล่า
หรือจะตัดสินใจสมัครรับใช้ชาติก็ต้องรอดูความเหมาะสมนะคะ
ส่วนนักร้องนักแสดงหนุ่มพีชพัชระที่เดินทางมายื่นเอกสาร
ใช้สิทธิ์ผ่อนผันการตรวจเลือกทหารกองเกินเช่นเดียวกัน

ซึ่งเป็นการผ่อนผันครั้งที่สามแล้ว
ส่วนปีหน้าขอตัดสินใจว่าจะลุ้นจับใบดำใบแดง
หรืออาจจะสมัครรับใช้ชาติด้วยตัวเองนะคะ
แล้วมันเป็นสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรียนจบแล้วก็ได้สิทธิ์หนึ่งปีอะครับ ก็ก็รู้สึกว่าโอเค ก็ขอใช้ให้คุ้มก่อนเพราะยังมีงานที่ยังทำไม่เสร็จอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ รับผิดชอบให้จบก่อนดีกว่าครับ ก็ถ้าปีหน้าถ้าเกิด timing ทุกอย่างแบบไม่มีเรียนต่ออะไรเกิดขึ้นก็ก็ก็คงเริ่มเลยครับ อืม คือต้องถ่ายละครสมมติถ้าแบบคนจะลุ้นมากกับการจับใบดำใบแดงอะไรเงี้ย คือถ้าตัดสินใจมาแล้ว สมมติตัดสินใจว่า
มัครมันก็ไม่ต้องลุ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ตั้งใจจะใช้สิทธิ์ผ่อนผันจนครบกำหนดเลยไหมคะหรือว่ายัง ณตอนนี้ผมยังต้องใช้ก่อนครับแต่ว่าผมยังไม่ได้คิดไปถึงอนาคตนะครับ
เรียนจบเราก็จะมาทำกระบวนการตามทุกคนนะครับที่ทุกคนเขาทำไม่ว่าจะเป็นการจับใบดำใบแดงหรือว่า

ก็คือการตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติของ
หลุยเฮสดาซันนักแสดงลูกครึ่ง

เขาตั้งใจมาสมัครเป็นทหารในสังกัดทหารบก
ร้องขอผลัดไปสองครั้งแล้วนะคะหลังจากเรียนจบเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าไม่สามารถผ่อนผันได้ก็เลยตัดสินใจสมัครเลยค่ะ
สมัครรับใช้ชาติซึ่งก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของชายไทย
แล้วก็คุณปู่ที่เป็นชาวฝรั่งเศสก็เป็นทหารเหมือนกัน
ละครที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็ได้คุยกับผู้กำกับเรื่องคิวการถ่ายทำแล้วนะคะ
ก็จะเร่งให้เสร็จก่อนรายงานตัวช่วงเดือนตุลาคมนี้
ไทยครับ ตอนนี้คือก็ยังมีถ่ายหักลิ้นช้างอยู่นะครับ

รับใช้ชาติและการสัมภาษณ์พิเศษ นักร้องหนุ่มจองเบปาร์กนะคะ
อดีตนักร้องบอยแบนชื่อดังกับประสบการณ์การเป็นทหาร
ที่ประเทศบ้านเกิดที่เกาหลีใต้ในรายการพาเรทบันเทิง
หลังรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราค่ะ